แต่ว่าคุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์กัน
เพราะว่าครูอายุห้าสิบเก้าที่เพชรบูรณ์ขับรถเก๋งมาตามทาง
รถเทรลเลอร์ใหญ่ไหมยาวไหม
ส่วนพ่วงมันหลุดมาหาท่านครับ
กล้องวงจรปิดคุณผู้ชมครับ
จับภาพตอนเกิดอุบัติเหตุเสียงดังตึ้งเมื่อกี้
เขาบอกว่าเป็นรถเทลเลอร์ใช่ไหม
ครับเกิดนะครับส่วนพ่วงมันหลุดจากท้ายกระบะ

แล้วพุ่งมาชนหน้ารถเธออย่างจังเลย
นี่แหละครับ อ๋อ เป็นส่วนพ่วงนะครับ
ที่ที่นั่นมากับรถกระบะนะ ฮะเป็นส่วนพ่วงท้ายรถกระบะนะครับ ค่ะ
นางจันประพาทองริ้วอายุห้าสิบเก้าปี
ครูชำนาญการนะครับเป็นครูชำนาญการพิเศษขออภัย

เหตุเกิดนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
เลิกงานนะครับสี่โมงเย็นก็ขับรถจะไปรับแม่ที่

ก็ใช้เส้นทางตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเส้นทางลัดนะครับ
ไปตามถนนทรัพย์พุษานะครับ
พอมาถึงถนนสายท่าข้ามสารลายครับหมู่สองแล้วก็หมู่สามตำบลสารลายอำเภอชนแดนเป็นถนนสองเลนนะคุณผู้ชมนะคือ รถแล่นสวนกันอีกนิดเดียวประมาณสัก ค่ะ
กิโลเมตรจะถึงบ้านแล้วคุณผู้ชมตอนแรกผมรู้ว่าเป็นรถใหญ่นะฮะ
มันเป็นส่วนพ่วงที่ต่อยื่นออกมานะครับ
สวมกับรถกระบะนะฮะจู่ตาเหลือไปเห็นนะครับ
เหมือนมีรถไถอีโก้งเนี่ยนะครับขับตามรถกระบะ

แต่ที่ไหนได้นะครับไม่ใช่รถไถ
มันกลายเป็นส่วนพ่วงเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะ
พุ่งใส่ด้านหน้ารถครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก
ไม่ทันได้แตะเบรกแล้วครับตอนนั้นครับ
ตาก็แวบเห็นเหมือนเหมือนเหมือนรถไถเดินตามอีโก้งอะไรประมาณนั้น
คิดว่าเป็นอีโก้งอะไรอย่างนี้
ยังนึกในใจแวบนึงว่า เขาจะสวนมาทำไม
เขาจะแซงคันนั้นทำไมอะไรอย่างนี้ ครับ
แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่พอเห็นจริงๆ อุ้ยมันเป็นไม้เป็นเสาเลย
เป็น พุ่งใส่เลย พุ่งพุ่งใส่หน้ารถเลยตอนนั้นได้เบรกได้หลบอะไรไหม
ไม่ได้แตะอะไรเลยค่ะไม่ได้แตะอะไรเลย
เพราะว่ามันแวบเดียวจริงคือแค่เห็นปุ๊บเดียวนะ

หลังเกิดเหตุนะครับก็ไม่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
นะครับก็แต่ว่าก็มีอาการแน่นหน้าอกคือไม่ได้ไม่ได้เจ็บเยอะ
แต่แน่นหน้าอกเนี่ยนะครับ ก็มีนะครับกระแทกกับพวงมาลัยนี่นี่ นะครับ

แต่แม่ผมว่าแม่ไปตรวจสักนิดเถอะนะผมเป็นห่วง
มีรอยช้ำปากแตกแล้วก็มีรอยฟกช้ำที่หัวเข่านะครับ
หลังเกิดเหตุคู่กรณีก็ไม่ได้หนีมาแสดงตัวนะครับ

ก็แม่เดี๋ยวจะดูแลค่ารักษาพยาบาลให้นะที่โรงพยาบาล
แต่สภาพรถนี่สิครับเสียหายหนักเลยดูสิฮะ
มันเสียบเข้าไปตรงไหนเนี่ยระหว่างฝากระโปรงหน้ากับบังโครน